มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยโอ้โหต้นศักดิ์ทองต้นเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
มันล้มทับบ้านเรือนของชาวบ้าน ชาวบ้านร้องมาแบบนี้ ค่ะ
บอกว่าทางวัดขายต้นศักดิ์ทองนี้ให้กับนายทุน
แล้วทีนี้พอมาตัดต้นสักทองพลาดท่าต้นไม้ล้มใส่บ้านฮะ
ไปดูกันนะฮะ อันนี้สภาพหลังจากที่ต้นไม้ต้นสักโค่นล้มลงมาทับ เต็มเต็ม แต่โชคดีมากที่วันนี้แม่ยังไม่ได้เข้ามานอนพักในห้อง ซึ่งปกติแล้วแม่จะเข้ามาพัก
โอ้โหลูกสาวที่ถ่ายคลิปเอาไว้บอกโอ้โหไม่อยากจะคิดเลย
ถ้าแม่ของเธอนะนอนอยู่ในห้องนี้เนี่ย
แล้วต้นไม้มันล้มลงมาหลังคงหลังคามันพังลงมาทับใส่แม่จะเป็นยังไง
นี่คุณถ้าเกิดคุณไม่บอกว่าเป็นต้นไม้ล้มมาทับ
ฉันคิดว่าเป็นพายุอะมาแบบลูกใหญ่ซัดพัดหลังคาปลิวไปเลยอะ
แต่ต้นไม้นี้ไม่ได้ล้มไม่ได้โค้นเองแบบว่าที่มีลมพายุนะ
เพราะมันถูกตัดไงคุณแล้วก็ตัดพลาดก็เลยตกมาที่บ้านประชาชนแบบนี้นะฮะ
นี่ลูกสาวของคุณยายฉุนคงกล่อมนะเป็นชาวบ้าน
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
นำคลิปนี้มาร้องเรียนสื่อมวลชนเพื่อขอความช่วยเหลือหน่อย
อธิบายแบบนี้ครับบอกว่าวัดอุดมวิทยาบราม
หรือว่าวัดโรงเกวียนอยู่ใกล้บ้านเลยฮะ
ดำเนินการให้ตัดต้นสักทองขนาดใหญ่อายุร่วมร้อยปี

แต่พอตัดได้ถึงต้นที่สองปรากฏว่าส่วนปลาย
ซึ่งมันมีใบและน้ำหนักมากกว่าโคนเนี่ย
มันล้มทับหลังคาบ้านของเธอลงมาใส่ที่นอนของแม่
โชคดีที่แม่ไม่ได้เข้าไปนอนตอนนั้น
ซึ่งปกติแม่จะเข้านอนพักผ่อนนะเนื่องจากมีโรคประจำตัว
แต่เมื่อวันที่มันล้มทับมามันเหมือนมีอะไรบอกเหตุนะ
แม่ก็เลยยังไม่เข้าไปนอนนะฮะบ้านพังไปครึ่งหลังเลย
อุปกรณ์ของใช้ในบ้านพังเสียหายหมดนะฮะ
หลังเกิดเหตุทางผู้รับตัดต้นไม้ของวัด
ก็ยอมรับข้อผิดพลาดแล้วก็จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับ

ต้องใช้เงินสามแสนกว่าบาทในการซ่อมแซมนะ
แต่ตอนแรกที่ผู้รับจ้างตัดต้นไม้

ปรากฏว่าจะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งแสนเจ็ด

พอถึงวันนัดก็เลื่อนนัดกันไปเรื่อยฮะ
ทีนี้เธอบอกว่าไม่ไหวแล้วใครจะรับผิดชอบ

ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองปราจีนบุรีนะฮะ

คิดว่าไม่น่าจะได้รับความเป็นธรรม
อยากให้สื่อช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวหน่อย
ตอนนี้ต้องทนนอนในบ้านที่มันพังมาสี่วันแล้วนะ
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายน
แล้วตอนนี้บอกว่าถ้าฝนมันตกลงมาเนี่ย
ก็ไม่รู้จะหลบไปนอนที่ไหนแล้วนะฮะ
สี่วันแล้ว คือก็ยังไม่เห็นมีตำรวจหรือหน่วยงานอะไรที่ที่เข้ามาดูแล ก็มีแต่แค่สื่อที่เราสามารถที่จะเอ่อ ขอความช่วยเหลือได้ เราก็ผ่านโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ไปอย่างเงี้ยค่ะพอมาวันนี้เขาก็ขอเลื่อนอีกแล้ว คือเขาอะเลื่อนได้ แต่เราอะบ้านเราอะรอฝน จะตก ฝนจะตก นะฮะเนี่ย
คุณผู้ชมฮะทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่แหละ
ไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัด
เจ้าอาวาสก็เปิดเผยบอกว่าที่ต้องตัดต้นไม้ต้นสักทอง
เพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากการที่ใบมันร่วง
แล้วก็กลัวว่าในอนาคตนะคุณถ้ามีพายุมีลมฝนมีอะไรแบบนี้
ต้นศักดิ์ทองเก่าแก่อาจจะโค้นล้มทับบ้านเรือนได้
ก็เลยทำประชามติกันไว้
มีชาวบ้านมาร่วมทำประชามติกันหลายคนนะครับ
ว่าจะจ้างผู้รับจ้างตัดต้นไม้
และหลังจากนั้นผู้รับจ้างก็เข้ามาดำเนินการครับ
เมื่อถามว่าต้นศักดิ์ที่ตัดแล้วเอาไปไว้ไหน
เจ้าอาวาสไม่สามารถตอบได้นะคุณนะ

เพราะว่าตอนนี้คือชาวบ้านเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน

ขายแล้วเอาเงินไปไหนเอามาบำรุงวัดอะไรหรือเปล่า
แต่เจ้าวาดบอกว่าทางคนรับจ้างเขาเอาไปเลย
แล้วก็มีชายหญิงอ้างว่าเป็นคณะกรรมการวัด
มาพยายามอธิบายสื่อแทนนะฮะ
บอกว่าเป็นการขอแรงคนมาช่วยตัด
ทีนี้ยกไม้ทั้งหมดไปเป็นค่าตอบแทนเขา

ขณะเดียวกันมีชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจนะฮะที่วัดเนี่ย
ตัดต้นศักดิ์ขนาดใหญ่แล้วยกให้คนไปฟรีไปเฉยแบบนี้
เนื่องจากต้นศักดิ์ขนาดใหญ่อายุเป็นร้อยเนี่ย

พอตัดเสร็จมันกลายเป็นบ้านคนเนี่ย
ถูกต้นไม้ทับผูกพังแบบนี้
ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้มีสองประเด็นนะ
ทางวัดให้ตัดต้นต้นไม้ต้นสักทอง

ต้องมาซ่อมแซมดูแลบ้านที่พังเสียหายด้วยนะครับ